คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ที่น้องคนหนึ่งโดนลักพาตัวไป

ในหมูที่บอกว่าเป็นนายจ้างแล้วพาน้องไป

นี่เจ้าหน้าที่ถามเช็คเลยใช่ไหมเนี่ย

เอาหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชไปจับกลุ่ม
นายธีรพงศ์นุ้ยแหลมหรือว่าหมูอายุสามสิบปี
เขาเป็นผู้ต้องหาในคดีพรากผู้เยาว์
หลังจาก สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
พ่อแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชว่า
หมูคนนี้ซึ่งเป็นนายจ้างไปลักพาตัวลูกสาวของพ่อแม่
ออกจากบ้านที่ตำบลควนลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไป

จากนั้นตำรวจก็สืบสวนจนทราบว่า
หมูพาน้องเขามากักขังไว้ที่บ้านพักในจังหวัดพัทธลุง
ก็เลยนำกำลังบุกมาช่วยเหลือเด็กหญิงไป
เด็กหญิงถูกช่วยเหลือไปเมื่อสิบแปดกรกฎาคม
แต่ตอนนั้นหมูไหวตัวทันครับหมูหลบหนีไปได้
สุดท้ายไปโดนจับได้เมื่อวานนี้
ตำรวจก็คุมตัวในหมูไปสอบประคำเบื้องต้นที่

แต่หมูยังปฏิเสธข้อหาพรากผู้เยาว์และอนาจารย์นะ

โดยหมูอ้างว่าเด็กหญิงมาด้วยความเต็มใจ
เขาไม่ได้บังคับขู่เข็นอะไรเลย

สิบสี่เต็มใจก็ไม่ได้นะ ใช่คุณ

ส่วนวันที่เจ้าหน้าที่บุกไปช่วยเหลือเด็ก
ก็คือสิบแปดกรกฎาคมจริงแล้ว

วันนั้นผมตั้งใจจะเอาน้องไปส่งคืนพ่อแม่แล้ว
แต่ตำรวจเนี่ยมาบุกตัวพาน้องไปซะก่อน

วันนั้นแค่หลบอยู่บ้านญาติใกล้กัน

แจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
สุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับคดีนี้